นักเรียนที่นี่เขาก็มีไอเดียดีไอเดียแจ่มมากเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าเขาได้ประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมหนึ่งขึ้นมานะคะ
เป็นการช่วยให้ชาวนาเนี่ยเอาไปใช้แล้วก็ลดอุบัติภัยทางท้องถนน
แล้วก็ลดความเสียหายของพืชผลการเกษตรได้ด้วย
เด็กคนนี้มีไอเดียดีอย่างไรไปดูกันค่ะ
ไปถึงก็ไปเจอสองหนุ่มกำลังทำสิ่งประดิษฐ์ที่ว่านี้อยู่เลย
สิ่งประดิษฐ์ที่ว่านี้ก็คือขวดน้ำสะท้อนแสง
ขวดน้ำสะท้อนแสงนี่นะคะเป็นไอเดียของสองนักศึกษา
คือน้องชานนท์ขันทองเรียนชั้นปวชปีสามสาขาช่างไฟฟ้า
อีกคนนึงคือน้องอนวัฒน์สงวนบุญเรียนชั้นปวชปีหนึ่งสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก
จากวิทยาลัยเทคโนโลยีบัวใหญ่ทั้งสองคนเขาใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียน
ร่วมกันทำในกิจกรรมของกลุ่มทำดีเพื่อพ่อ
ทำอะไรล่ะคะทำขวดสะท้อนแสงเนี่ย
เอาไปให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ในการใช้ตั้งวางบนท้องถนน
คือเขาบอกว่ามีวันหนึ่งเนี่ยเขาเลิกเรียนนะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปตามท้องถนนนี่แหละ
แล้วก็เห็นว่าเออเกษตรกรเขาเริ่มนำข้าวมาตากแล้ว
ก็จะทำให้ข้าวมันแห้งใช่ไหมคะพื้นที่เขาไม่มีตากนะคะ
ก็ต้องตากริมถนนตามต่างจังหวัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
แต่เขาบอกว่ามันไม่เห็นมีเครื่องสังเกตเลยว่า
นี่คือบริเวณตากข้าวของชาวบ้านนะ
เผื่อบางคนขับรถไปมาโดยเฉพาะกลางคืนมองไม่เห็น
เขาก็เลยคิดว่าจะทำยังไงจะช่วยชาวบ้านช่วยเกษตรกรได้
ก็เลยไปคิดไอเดียนี้ขึ้นมานะคะ
เอาขวดน้ำมาติดแถบสะท้อนแสงแล้วก็ไปตั้งวาง
เวลากลางคืนมาเนี่ยรถที่แบบขับมาแล้วเปิดไฟสาดเข้าไป
มันก็จะเห็นใช่ไหมว่ามีขวดตั้งวางเป็นจุดสังเกตอยู่

ใช่แล้วนอกจากที่เขาบอกว่าเอาไปตั้งวางที่ถนนแล้วเนี่ย
เขาก็ยังไปติดที่ท้ายรถที่มันไม่มีไฟด้วย

ก็ช่วยลดอุบัติเหตุได้อีกทางหนึ่งนะคุณนะ
เห็นไหมเป็นไอเดียง่ายที่เกิดจากความช่างสังเกต
มีความสงสัยใครรู้แล้วก็เอามาประดิษฐ์เป็นผลงานแบบนี้นะ

เพราะว่าการนำสิ่งของพวกเอาข้าวปงข้าวเปลือกมาวางตาก
เอาไว้ให้มันแห้งบนพื้นถนนมันผิดกฎหมาย

ถูกต้องมันทำไม่ได้ต้องบอกแบบนี้ก่อน
แต่เราเองก็เข้าใจ
เกษตรกรคือบางทีในบางพื้นที่เนี่ย
ทางอบตอบจเขาจัดพื้นที่ที่เอาไว้เป็นลานตากพวกพืชผลทางการเกษตรเนี่ย
ไม่พอเพราะว่าในพื้นที่เขาปลูกกันเยอะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็บางทีไม่มีทางเลือก
มันก็ต้องเอาไปวางตากไว้บนถนนแบบนี้
ใครที่ขับรถไปตามถนนแบบว่าชนบทต่างจะเห็น

เพราะไม่ว่าคุณจะเอาอะไรก็ตามไปวางขวางถนน
ไม่ได้อันนี้คือผิด
แต่ในเมื่อบางทีเนี่ยมันก็ห้ามปรามกันแล้ว
อนุโลมได้นะต่างจังหวัดมันก็พอหลบหลีกรถไม่ได้เยอะ

ก็ต้องระวังแล้วก็มีน้องเหล่านี้มาช่วยพี่น้องเกษตรกร
เอาของเอาขวดมาวางให้เห็นเป็นหลัก
เป็นจุดว่าเออตรงนี้ต้องระวังต้องหลบ

เดียที่ดีอยู่ ใช่แล้วนะคะเห็นแบบนี้ก็ต้องบอกเลยว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าว